ร้องได้ให้ล้าน

แต่ไรหัวใจกล้า
ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ปอน ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
สู้ชีวิต
นอกจาก คนดูนะจะเชียร์สุดใจสุดพลังแล้วที่ปอนร้องได้
คนที่ดีใจอีกคนนึงเลยคือคุณแม่
แม่คะแม่ทำถูกแล้วที่ดีใจค่ะ
เพราะว่าตอนนี้น้องมีเงินในกระเป๋าแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เพลงของคุณฝนธนสุนทรเพลงใจอ่อนนะครับ
เพลงนี้ร้องได้ดีทีเดียวถูกต้องหมดทุกถ้อยคำ
เพราะฉะนั้นปอนก็ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง
ดีใจไหม ดีใจค่ะ
ดีใจแบบนี้เราต้องทำอะไรดีอะ
บอกรักแม่ดีกว่าดีใจแล้วบอกรักแม่นะ

ถามคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ครับ มันมีโรคไหนมั้งที่ที่มีอาการแล้วมันมันเจ็บ

ถ้ามีก็มีความดันแล้วก็ปวดหัวแล้วก็โรคเบาหวานนี่ต้องฉีดยาเช้าเย็น
มันก็เจ็บปวดกันฉีดยาเช้า

ปวดหัวค่ะบางทีขึ้นถึงสองร้อยก็มี

ค่ะบางทีก็น็อกไปโรงพยาบาลเหมือนกันแล้วก็บางทีเจ็บหมดเลยอะ
แบบเนื้อตัวอย่างนี้เหมือนมีหนามหรือมีเข็มมันทิ้มหมดเลยทั้งตัวอย่างนี้ทรมาน
นอนบางทีนอนไม่ได้ก็มี แล้วก็เวลาใจสั่นอะไรมากๆก็ต้องอมยาใต้ลิ้น
รู้สึกว่าโรคหัวใจติดมาด้วย ต้องอมยาใต้ลิ้นด้วย
แม่ก็คือ ป่วยเยอะนะอ่อนแอจริง เห็นเราเป็นคนเข้มแข็งอย่างนี้เรามีสิ่งที่กลัวไหม
หนูกลัวไม่มีแม่ ค่ะ นั่นคือความกลัวของหนู

ก็ตอนนี้ก็เป็นห่วงเขาอยู่คนเดียวค่ะแม่ก็คิดว่าอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะกำลังใจนี่แหละ
แม่ก็อยากอยู่เขาไปนานค่ะอยากเห็นความสำเร็จของลูก
แต่วันนี้มาทำความฝันให้เป็นความจริงก่อนนะ
ก้าวแรกเพื่อให้ไปเรียนให้ได้ก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน
ตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเพลงหนึ่งหมื่นบาทมีแน่มาถึงเพลงที่สองกันนะครับ
เพลงที่สองมีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าปอนพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
แต่เพลงนี้นานมากเลยนะเก่ามากเลยตั้งแต่พี่เป๊กยังเด็กเลยอะเพลงนี้

พระราม ใช่จะจะยักษ์มามีด้วย มีทศ กัณฐ์ อะไรอย่างเงี้ยมียักษ์ มีสิเพราะชื่อ ชื่อเพลงมันก็ เป็นยักษ์อยู่แล้วมีปะ
เรื่องอื่นไม่ห่วงหรอกห่วงเรื่องเนื้อนี่แหละ
ตอนนี้ปอนมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นแน่ถ้าหยุดไม่สู้ต่อแล้วก็รับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้าน
แต่ถ้าสู้ต่อหนึ่งหมื่นต้องเก็บไว้เพื่อไปคว้าสองหมื่น
แต่ถ้าพลาดร้องผิดขึ้นมานะครับแม้แต่คำเดียวหนึ่งหมื่นเนี่ยหักเหลือครึ่งหนึ่ง
เอาเงินกลับบ้านไปสู้ชีวิตแค่ห้าพันบาทตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อน
ก่อนที่จะไปคิดเรื่องตัวช่วยเรื่องอะไร
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ปอนครับ จะสู้หรือจะหยุด

ก็ยังคงไม่ใช้ตัวช่วย
เขามั่นใจ เหมือนเพลงที่แล้วเลยทำให้ได้ก็แล้วกันนะครับ

สู้นะคะเป็นกำลังใจให้นะพร

เอาละครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
เมื่อรักกันก็ชื่น
เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุฉะไหนใจยังไม่จำ
ว่ารักธรรม
ให้เจ็บทุกที
ปวดมันโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้
เรื่องเจ็บหรือดี
มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระราม
สู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา
พระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมนต์
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดาย
ใจทศกัณฐ์

นะร้องเพลงแล้วศึกษาเนื้อด้วยรู้ว่าเนื้อเพลงมัน
มาดูกันนะครับว่าปอนจะได้ไหมเป็นกำลังใจให้กับน้องปอนนะครับ สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องปอนร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่ สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องปอนร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

คุณพยาบาลค่ะ สองหมื่น สำเร็จนะครับหัวใจทศ

งสองหมื่น แล้วก็เวลายังมาช่วยปอน
เพราะว่าเวลาหมด เวลาหมดนี่ดีนะเพราะได้พัก
นอกจากได้พักแล้วจะได้ไปทบทวนด้วย มาเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิต

วิตโดยเฉพาะน้องคนนี้นะครับ
น้องปอนนะครับวันนี้เธอมาสู้
ต็มที่แล้วนะครับการสู้

เวลาของเราหมดก่อนติดตามเราได้ใหม่
ฮะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

สามสิบสองพบกับร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน ผู้หญิงอย่างฉัน
รักผู้ชายได้ครั้งละคน

ความตื่นเต้นแบบระดับไหนอะ
มันเมื่อกี้มันจุกอยู่ตรงนี้
ปอน ร้อง
มันตื่นเต้น